แล้วว่าไม่ได้มีเจตนาแต่อยากจะบอกถึงท่านนายกว่า
เจตนาของสื่อที่ปล่อยภาพนี้ออกมาเพราะอะไร
ท่านนายกคะภาพนี้ช็อตนี้มันไปคล้ายคลึงเหลือเกินกับฉากฉากหนึ่ง

ก้มนะ ก้มได้ไหม ก้ม ผูกเชือกรองเท้าให้นางเอก ก้มค่ะก้ม ก้ม อะค่ะ อ๋อ
แล้วมันเป็นภาพคือมันเป็นภาพโปรโมทซีรีส์ด้วยนะคะ
ที่จะเห็นเป็นภาพสวยมีพระอาทิตย์ด้านหลังนางเอกอยู่ตรงนี้พระเอกอยู่ตรงนี้
ผูกเชือกรองเท้าให้กันก็เลย รู้สึกว่า สักนิดไหม มีภาพไหมมีภาพไหม อบอุ่นอะไรปาน นั้น
นายก นายกไม่โกรธนะคะ ไม่ต้องเรียกไปปรับทัศนคตินะคะ ดูภาพได้ไหม

เข้าใจว่าเป็นเรื่องแบบสีสันมันน่ารักจริงค่ะท่านนายก
ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ I love you 듣고 있나요? Only you 눈을 감아.